ไปดูเรื่องของเด็กเขาไม่รู้ทำอะไรเนาะ
แทนที่จะหลับจะนอนนะคะเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่ง
มาแว้นกันแบบนี้ลองดูค่ะ
โอ้โห ไม่หลับไม่นอนเห็นไฟแดงไหมจ๊ะนั่น
ฝ่าสิคะคุณจะอยู่รอทำไม

ใช่ค่ะมากันเป็นขบวนค่ะคุณรู้ไหมคะสิบห้าคันค่ะ

กันอยู่บนถนนทางหลวงที่ไหน
ที่แยกบ้านวังสารพีค่ะที่ตำบลปากแพรก

เที่ยงคืนครึ่งของสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วมีสำนักข่าวการเนี่ยเขาเอาไปโพสต์ตรงนี้แหละค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นคลิปเนี่ยเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์หลายสิบคัน
ลักษณะเหมือนแข่งกันมาแล้วค่ะ
เนี่ยวิ่งมาจากแยกแก่งเซียน
ขับมาตามถนนใบพัดเลี่ยงเมืองกาญจนบุรี
และในโพสต์ยังระบุไว้แบบนี้นะว่า

คนสัญจรเอือมระอาอันตรายหวาดเสียว
แฮชแท็กลูกฉันเป็นคนดี
ประโยคคลาสสิกค่ะคุณ และแฮชแท็กใกล้ปิดสนามแข่งเร็วๆนี้ คุณที่คือเขาต้องเอามาโพสต์เพราะอะไรชาวบ้านแถวนั้นบอกหูยไม่ไหวอะ คือเจอแบบนี้ ครับ
เกือบทุกวันเขาร้องเรียนมาเลยเสียงมันดังจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ทุกคืนแล้วบอกเลยว่ามันไร้การติดตามจับกุมนะคะคือส่วนมากจับไม่ได้อะแล้วก็ไปแบบนี้ชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนโซเชียลแน่นอนค่ะแสดงความคิดเห็นไม่ได้สรรเสริญแน่นอนนะคะบอกว่านอกเหนือจากจะทำพฤติ
กรรมที่ไม่ดีแบบนี้แล้ว คุณยังเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายบนท้องถนน และแน่นอนว่าถ้าตำรวจจับได้ผู้ปกครองนี่ควรรับผิดชอบด้วย อืม อืม ครับผมคือไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายแล้วเดี๋ยวห้ากันยา